ที่สายตรวจโซเทียลพลาดไม่ได้ต้องตรวจสอบจริงๆค่ะ
เพราะว่าเป็นกรณีของการนั่งรถแท็กซี่
แล้วก็มีผู้หญิงคนนึงนะคะบอกว่าเขานั่งรถแท็กซี่ไปกับเพื่อน
แต่เห็นว่าคนขับรถแท็กซี่เนี่ยมีพฤติกรรมแปลก

เหมือนกับว่ากำลังสำเร็จความไคร่อยู่ผู้
มือถือถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็ไปร้องเรียนแต่ว่าคนขับรถแท็กซี่ออกมาบอกว่า ไม่ได้สำเร็จความใคร่ไม่ได้ทำอะไรไม่เหมาะสมเลยตัวเองเนี่ยป่วยมีอาการคันแล้วก็ต้องเกา
เอาใบรับรองแพทย์มายืนยันด้วยมาดูเรื่องนี้นะคะ
คลิปวิดีโอนี้ถูกถ่ายโดยหญิงสาวคนนึงค่ะที่ใช้ชื่อในเฟซบุ๊คว่า
พลอยมณีรัฐบอกว่านั่งแท็กซี่ไปกับเพื่อนไปบิ๊กซีพระประแดง
จังหวะที่ขึ้นรถรถกำลังขึ้นที่สะพานภูมิพล
คนขับใช้มือ ทำอะไรไม่รู้ล่ะ ทำอะไรไม่รู้ล่ะ อืม
คนที่นั่งข้างหลังบอกรู้สึกไม่ปลอดภัยอะ
ผู้หญิงรู้สึกไม่ปลอดภัยก็เลยเอามือถือมาถ่ายค่ะ
แล้วก็เตือนเลยบอกว่าผู้หญิงที่ขึ้นรถแท็กซี่ต้องระวังนะ
ขนาดเนี่ยกลางวันแสกนะแล้วก็นั่งกันสองคนด้วยนะ
ทำไมคนขับแท็กซี่ถึงกล้าทำแบบนี้เป็นลักษณะของการสำเร็จความใคร่อยู่หรือเปล่า
เมื่อวานนี้ช่วงเย็นค่ะประมาณสี่โมงเย็น
กองตรวจการขนส่งทางบกก็เลยไปตามตัว
คนขับรถแท็กซี่คนนี้มาสอบสวนข้อเท็จจริงตามข้อร้องเรียน
คนขับรถแท็กซี่บอกแบบนี้บอกว่า ผมเป็นโรคภูมิแพ้
มีอาการคันตามร่างกาย โดยเฉพาะโคนขาและลำตัว
นำใบรับรองแพทย์มายืนยันเลยค่ะแล้วก็เปิดให้ดูด้วย
เปิดให้ดูขาหนีบแล้วก็ที่ตัวด้วยบอกว่านี่ไง คันจริง

ใช่เจ้าหน้าที่ก็เลยบันทึกถ้อยคำไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็กำชับว่าต่อไปนี้ถึงจะคันก็เถอะ

รู้สึกไม่ปลอดภัยอะผู้โดยสารผู้หญิงไม่ปลอดภัย

เพราะว่าเราจะให้เราชะโงกไปดูก็ใช่ที่

ผู้โดยสารก็ไม่อยากจะชะโงกไปดูว่าคุณเกาอยู่หรือคุณทำอะไรอยู่
ก็ไม่ปลอดภัยดังนั้น ถ้าเกิดคุณคันแบบนี้ ค่ะ
มีลักษณะอย่างอื่นไหมล่ะทายาไหมล่ะ
หายาหาหมอหรืออะไรก็ได้

มีใบรับรองแพทย์ ก็เขาเป็นภูมิแพ้